แล้วก็ท่ามกลางกระแสแล้วก็ความพยายามของกลุ่มการเมือง
ที่จะคว่ำร่างรัฐมนูญฉบับนี้นะครับ
เราจะลองมาดูครับว่าภายใต้สมมุติฐาน
หากร่างรัฐมนูลที่กรรมการร่างรัฐมนูลจัดทำเสร็จสิ้น
แต่ว่าไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชน
ในขั้นตอนในการทำประชามติ
แนวทางไหนที่บรรดานักกฎหมายแล้วก็นักวิชาการนั้นเห็นว่า
คอสชควรจะทำมากที่สุด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

อดีตอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า
เสนอว่าคสช.ไม่ควรหยิบเอารัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้า
มาปรับปรุงแก้ไขก่อนประกาศใช้
เพราะถือว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่เป็นประชาธิปไตย
ทางออกจึงควรนำร่างรัฐธรรมนูลของนายมีชัยฤชุพันธ์
มาปรับปรุงใหม่เพื่อให้เป็นที่ยอมรับ
ปรับแก้ประเด็นที่มาของนายกรัฐมนตรีและระบบเลือกตั้ง
ไม่ทำให้ระบบการเมืองอ่อนแอลง
ส่วนทางออกที่สอง คสช.อาจหยิบเอารัฐธรรมนูญฉบับใดฉบับหนึ่งในอดีต
คนส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันว่าดีมาปรับใช้ก็ได้
โดยไม่จำเป็นต้องเจาะจงไปที่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือปี สองพัน
และยังเห็นว่าแนวทางที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
คือการตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
เพราะนายกรัฐมนตรีได้ประกาศเป็นลดแมพไปแล้วว่า
ประเทศไทยจะมีการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อย
หากถูกเลื่อนออกไปอีกจะทำให้ประชาชนและต่างชาติขาดความเชื่อถือโดยทันที
ขณะที่หัวหน้าทีมกฎหมายพักเพื่อไทยอย่างนายชูศักดิ์ศิรินิน
เสนอให้ใช้รัฐธรรมนูลปี สองพัน
โดยให้เหตุผลว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดและประชาชนให้การยอมรับ
จากนั้นจึงกำหนดให้มีการเลือกตั้งภายใน หกสิบ วัน
เมื่อได้รัฐบาลแล้วให้ดำเนินการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ด้วยการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นซึ่งจะมีความชอบธรรมมากกว่า
แต่หากคสชตัดสินใจใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญชั่วคราวเพื่อให้มีการเลือกตั้ง
โดยนำบทบัญญัติในร่างรัฐธรรมนูญฉบับกรทมาใช้
นายชูศักดิ์เชื่อว่าก็จะไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชนเช่นกัน
เช่นเดียวกับนายยุทธพรอิสระชัยคณะบดีคณะรัฐศาสตร์
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เสนอให้นำรัฐธรรมนูญในอดีตที่ดี
และเป็นที่ยอมรับมาปรับใช้ เช่นรัฐธรรมนูญปี สองพัน
เพราะยึดโยงกับประชาชนมากที่สุด
แต่หากจะหยิบรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาปรับปรุงแก้ไข
คงต้องเพิ่มเติมใน ห้า เรื่องใหญ่
คือสิทธิเสรีภาพประชาชน ความเสมอภาค หลักนิติธรรม
สิทธิมนุษยชนและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
และสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมเข้ามาคือ
ระบบเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา
รวมไปถึงการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ
ส่วนสิ่งที่ต้องตัดออกคือมาตรา สี่สิบ
ที่ให้อำนาจหัวหน้าคอสชอยู่เหนือสามฝ่าย

ซึ่งผู้ที่จะเข้ามาแก้ไขควรเป็นคณะกรรมการชุดใหม่ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน